ไปต่อกันดีกว่านะคะวันนี้มีความบันเทิงมาฝากกันเลยนะคะ
ขอแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าให้กดปุ่มลดเสียงก่อนชม
เจาะแจ๊ริมจอวันนี้เรานำเสนอเลยความขี้เล่นสุดเทลนด์ของสายฟ้าพายุ
ไปชมกันเลยค่ะในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
Pardon? เจาะแจ๊ริมจอ
คุณค่ะไม่ได้มีแค่หมอปลาที่ขยันเรียกป้ารัตนาเขานะคะ
นี่เลยค่ะพี่พายุคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโทรโคง
เห็นป้าหวานเจี๊ยบผู้จัดการแม่ชมกำลังเคลิ้ม
ของงีบพักสายตาอยู่หน้าเซ็ตพอดี
อะเห็นทีต้องโดนปลุก

หวาน เบาหวานเบาหวาน

นี่แหละค่ะที่เขาเรียกโดนดับฝันของจริง
เจ้าแฝดขยันเรียกประหวานถี่จนหูอื้อสักขนาดนี้
คงไม่ต้องนงไม่ต้องนอนกันแล้วล่ะจ๊ะ
หลานเรียกแปลว่าหลานรัก
แต่งานนี้เจ้าแฝดคงรักป้าหวานหนัก

มากมาก